ปัจจัยจากลมหนาวจะเข้ามามีอิทธิพลกับประเทศไทยมากขึ้น
และแน่นอนว่าถ้าหากว่าตอนบนหนาวเย็นเนี่ย
ตอนล่างก็ต้องเตรียมรับมือกับเรื่องของฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเช่นเดียวกันนะคะ
และที่สำคัญยังมีรายงานด้วยว่าจะมีพายุอีกหนึ่งลูกที่ก่อตัวขึ้นมา
พายุลูกนี้นะคะจะส่งอิทธิพลต่อพื้นที่ไหนบ้าง
สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
วันเสาร์วันนี้ตลอดทั้งวันหลายจุดหลายพื้นที่
ตอนบนของประเทศไทยอากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
คาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้นะครับบริเวณทางตอนบน
ยังคงได้เจอกับอากาศหนาวเย็นต่อไปเรื่อย
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ต้องระวังสถานการณ์ฝน

ก็คือเรื่องของพายุที่จะเข้ามามีบทบาท

ปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองของเราตอนนี้นะครับ
พบว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ
มวลอากาศเย็นนั้นจะมีกำลังแรง
แล้วก็มีการพัดมาพร้อมกับกระแสลมที่แรงเลยทีเดียว
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของไทยนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้ช่วงเช้ากับช่วงค่ำอุณหภูมิเย็นลงอีกนะครับ
ภาพรวมหลักจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ตอนบนตามยอดดอยยอดเขา
อุณหภูมินั้นอาจจะเป็นเลขตัวเดียวนะครับ
จุดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนอาจจะมีฝนฟ้าขนองตกอยู่บ้าง

ตอนนี้เป็นปัจจัยของร่องฝนที่มีการเคลื่อนต่ำลงมา
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางครับ

จะใช้เป็นเส้นทางผ่านของพายุนะครับ
อย่างเช่นพายุที่กำลังจะก่อตัวขึ้นนะครับ
ในช่วงวันสองวันนี้ในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะครับ
ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องนะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
พายุลูกนี้นั้นมีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่

จากมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
บริเวณอ่าวไทยไปบริเวณอ่าวเบงกอของมหาสมุทรอินเดีย
ช่วงวันที่พายุนี้จะเคลื่อนที่ข้ามฝั่งเนี่ยนะครับ

ช่วงเวลาดังกล่าวประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าว
ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ